คุณผู้ชมคะข่าวนี้ดิฉันว่ามันกระทบกับภาพลักษณ์ของบ้านเราโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนกัน

สาวสองสุดแสบโอบคอนักท่องเที่ยว

ถูกต้องแล้วคุณคิดดูสินักท่องเที่ยวชาวเบลเยี่ยมเนี่ยที่อยู่ด้านหลังคุณสืบสกุลเนี่ยนะ

ตอนเดินมาถึงแยกอโศกเจอสาวสองคนนี้

นักท่องเที่ยวเขายังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นโดนปลดสร้อย
ดูกันหน่อยค่ะ And uh, yeah, I will show you guys.
Like always. So Where you go, darling? I go with you later. Yeah, go to your, go to your room. Huh? ไม่ไม่ I I I ไปเที่ยวกับเพื่อน Okay, bye bye. Bye bye bye. Bye. Good job, man. Oh shit, you see? โอ้ย เนี่ย bye bye bye bye แล้วดูนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียม
เขายังยิ้มอยู่เลยเพราะตอนนั้นเขาไม่รู้ไง
เขาไม่รู้เขาก็ถ่ายอยู่แต่ว่าที่คอเขามีสร้อยทองอยู่
แล้วคุณดูจังหวะสาวสองเนี่ยคือพุ่งเป้ามาแล้วจะเอา

เร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเหมือนกับมานัวเนียกอดคออยู่แบบนี้
เรียกต่างชาติว่าที่รักที่รักด้วยนะ

แล้วนี่นับดูนะเมื่อกี้นะแป๊บเดียวสิบวินาที

จุดที่เกิดเหตุอย่างที่บอกค่ะมันอยู่ใกล้กับแยกอโศก
ตรงนั้นมันจะมีซอยคาวบอยนะคุณนะ
นักท่องเที่ยวถูกปลดสร้อยไปยังไม่รู้ตัวเลยอะ ใช่ค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามเพื่อนของชาวต่างชาติคนนี้

เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา

เขาเป็นชาวเบลเยี่ยมก็มาเที่ยวกรุงเทพกับเพื่อนนั่นแหละ

ใช่ค่ะแล้วนี่ไงเขาก็ถ่ายคลิปไปด้วยเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ตอนเดินมาถึงแยกอโศกเนี่ยจู่ผู้หญิงคนนี้มาจู่โจม
กระซิบข้างหูโอบคอแล้วก็เนี่ยไปเลยค่ะ
แล้วตัวนักท่องเที่ยวเขามารู้ตอนที่ไปไล่ดูฟุตเทจภาพคลิปที่เขาถ่ายไว้
เอ้าจังหวะนี้เขามาเอาสร้อยไปนี่นะ
หลักฐานชัดเจนนะฮะ ชัดมาก
แล้วถามว่าสร้อยเส้นนี้สำคัญกับคุณเฟรดดี้ยังไง
สำคัญสิเพราะว่าพ่อน่ะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเขาก็อยากได้คืน
ถามว่าตอนนี้แจ้งตำรวจหรือยังแจ้งแล้วแล้วเพื่อนๆเขาก็เอาคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียล
ดังนั้นคุณผู้ชมตอนที่เห็นอาจจะไม่เห็นหน้าของสาวสองชัดใช่ไหม
แต่มันมีรอยสักที่ชัดเจนถ้าเกิดรู้เนี่ยแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจได้นะคะ

ใช่ฮะคุณหนูดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
หาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้แต่ทีนี้คุณหนูดีก็คุยกับเพื่อน
คือเฟรดดี้แล้วก็เพื่อนคนอื่นที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเพื่อน
เพื่อนชาวต่างชาติเขาก็ไม่ได้เหมารวมว่าคนไทยเป็นแบบนี้นะ
คือเขาบอกว่าเป็นคราวเคราะห์ของผมที่ผมเจอแบบนี้

เสียชื่อเสียงจริงคนไทยไปทำกับเขาแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราก็เลยโทรไปถาม
เพราะว่าตรงแยกอโศกนี้พื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบสนลุมพินี
เมื่อเช้าเราไล่เลียงโทรไปสองพื้นที่นะคุณ
สนลุมพินี ไปเจอเจ้าของพื้นที่จริงๆก็คือสนลุมพินี ใช่
ใช่ค่ะตำรวจบอกแหละว่าอ๋อตรงนี้เหรอ

มาแจ้งความหลายรายแล้วแบบนี้เลย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะถามว่าตำรวจทำอะไรบ้างล่ะ
ตำรวจบอกว่าโอ้โหพอตอนเย็นปั๊บสี่โมงเย็นนะสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์
สายตรวจเดินเท้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับทั้งประชาชนนักท่องเที่ยว
เพราะว่าตรงนี้มันแยกอโศกคุณผู้ชมใจกลางศูนย์รวมย่านธุรกิจเลยค่ะ
แล้วตำรวจมาดูแลความปลอดภัยตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามาก่อเหตุช่วงไหน
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าคุณเฟรดดี้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
เดี๋ยวจะต้องคุยรายละเอียดต่างเพิ่มเติมด้วย
แล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจนะเขาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปหาเส้นทางว่าสาวสองที่มีรอยสักที่ด้านหลังคนนี้เขาหนีไปทางไหน
เขาเดินไปทางไหนจะได้เร่งตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
คือพื้นที่ตรงนี้นะคุณเมื่อปลายปีหกสี่นะฮะทางตำรวจสนลุมพินี
ก็สามารถจับกลุ่มแก๊งสาวสองนะคุณ
คือรวมกลุ่มกันเลยตั้งเป็นขบวนการเลย
ในการที่ไปชิงทรัพย์ปลดทองอะไรแบบนี้นะ
เคยจับกลุ่มได้แล้วไปรอบหนึ่ง

ตอนนั้นที่มีคลิปใช่ไหมที่ตรงสวนลุมด้วยไหม
ใช่แถวนั้นแหละตำรวจสนลุมพินี

คราวนี้มาอารวาสอีกแล้ว ต้องจับกลุ่มให้ได้นะคุณนะ ใช่ อืม